ที่ลบบุรีเนี่ยเราตามไปเจอพระรูปหนึ่งนะหลังจากที่เกิดกระแสทางโซเชียล ถึงขั้นเรียกร้องว่าเออศึกเถอะ
ชายชาวต่างชาติคนหนึ่งถ่ายรูปกับผู้ชายไทยคนหนึ่งศีรษะโล้น นะ แล้วบอกว่าคนที่เห็นบอกว่านี่คือพระอยู่ที่ลพบุรี ค่ะ
อืม เป็นพระรูปหนึ่งถึงขั้นเป็นพระครูนะฮะคือสอนหนังสือเด็กๆนะฮะสอนธรรมะเด็กๆนี่ฮะ แต่ทีนี้ปัญหาก็คือว่ายังเพจ เฟซบุ๊ก อีซอขยี้ข่าวที่โพสต์รูปนี้เนี่ยบอกว่าพระที่มีอายุมากเนี่ยที่ถ่ายคู่กับชายชาวต่างชาติเนี่ยลักษณะเหมือนกับเป็นคลิปโป๊กันด้วยอะเหมือนกับมีอะไรกันด้วยเนี่ย

หลายปีมาแล้ว ตั้งแต่ยังไม่บวชนะแต่หลายคนก็บอกว่าถ้ายังไม่บวชเนี่ยแหมทำไมศีรษะโล้นแล้วก็แต่งกงแต่งกายเนี่ยบางทีบางรูปที่มันหลุดมาเนี่ยมันเหมือนกับจะเป็นพระหรือเปล่า แต่เอาเป็นว่าเขายืนยันว่ามันเป็นภาพเก่าหลายปีแล้วตั้งแต่ยังไม่บวช ตอนนั้นเนี่ยรู้จักชาวต่างชาติคนนี้ทาง เฟซบุ๊ก
แล้วนัดเจอกันสุดท้ายก็เนี่ยรักกันก็หลับนอนกันโดยที่ไม่รู้จริงๆว่าถูกแอบถ่ายคลิปนะถ้าไม่นับพวกภาพนิ่งต่างๆนานาเนี่ย แล้วสุดท้ายเนี่ยมันหลุดไปในโลกออนไลน์ ซึ่งตอนหลังมาบวชเนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันพอเรื่องมันเกิดขึ้นมา ก็เลยคุยกับเจ้าวาดวัดก็เลยตกลงว่าอ้าวให้ท่านเจ้าวาดเนี่ยสึกให้ หลังจากนี้ไม่ขอพูดถึงเรื่องนี้อีกจะกลับไปอยู่บ้านตามประสาคนแก่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะออกจากวัดกลับบ้านแล้ว ค่ะ
เป็นในในในเพจในอะไรมันเป็นยังไงครับ ตั้งแต่ผมยังไม่บวชคือศาสนามันทำดีขึ้นมาแล้วเราจะไปทำให้ศาสนาเสื่อมไม่ได้

หนีจะดีกว่า แล้วฝรั่งที่ในในภาพอะ ไม่ใช่ทั้งนั้นแหละครับโอ้เป็นภาพแต่ว่าตั้งแต่ผมเที่ยวเป็นไกด์เที่ยวฝรั่ง

เอาก็จัดของเป็นเหมือนกับหนูนี่แหละหนูยังไงก็เป็นแบบหนูอยู่ตามภาษาคนแก่ครับ
อยู่ภาษาคนแก่ทำมาหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานก็ ปฏิบัติทำอะไรชาวบ้านเขาทำไงก็ทำแบบเขานั่นแหละครับ

คือท่านเจ้าวาดวัดกำแพงประชารามที่ลบบุรีท่านบอกว่าท่านก็ไม่รู้เรื่องประวัติของนายคนนี้จริงนะฮะ
ตอนที่มาที่วัดแล้วมาขอบวชเนี่ยก็อยู่วัดนี้มาเกือบปีนะครับ
ก็เห็นว่าปฏิบัติอะไรต่างดีแต่พอมีเรื่องเกิดขึ้นก็คุยกันเขาก็ยอมศึก
คือทีแรกเนี่ยคิดว่ายังเป็นพระอยู่เขาก็อ้างว่าเขาตอนนั้นยังไม่ได้บวชพระ
คือถ้าเป็นพระเนี่ยไม่ต้องศึกเลยนะฮะอันนี้เสพเมถุนอาบัติปราชิกพ้นจากความเป็นพระไปเลย
แต่พอเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องก่อนจะบวชเป็นพระเพราะฉะนั้นก็เลยต้องจับศึกนะฮะ